อย่างที่บอกไปนะคะเปิดปีหนูมา
โอ้โหดาราเลิกกันเยอะมากเลยคุณผู้ชม
นับดูสิบกว่าวันเลิกไปสี่คู่แล้วค่ะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐเลยประมวลมาให้ดูกันค่ะ
เริ่มจากคู่แรกโอ้โหอันนี้วงการไฮโซไฮโซ
ต้องรู้จักนะคะคุณพลอยชวพรนะคะไฮโซดัง
เพื่อนสนิทคุณชมพู่อริยาไงนะคะ
เลิกรากับไฮโซเป่าวลิตนะคะไปพักใหญ่เพิ่งมาโป๊ะแตก
ตอนปีใหม่ว่าคบกับหนุ่มกัปตันชนลทร

เฟิร์มว่าคู่นี้น่าจะคบกันแน่นอน
หมายถึงพลอยชวะกับกัปตันนะนะคะอีกคู่นึงค่ะนี่ล่าสุดเลย
คุณซีสน้องพีคพัสริยาค่ะหวานกับไฮโซตอสซีนะได้สองปีนะคะ
แล้วก็ผัวพันไปถึงพระเอกหนุ่มนะคะช้อนจินดาโชธ
ที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่จริงค่ะ
ชื่อเพลงว่าดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัดผมจากที่ยาวสั้นเลย
เหมือนเปลี่ยนชีวิตใหม่แล้วก็เนื้อเรื่องนี้บอกว่าโอ้โหดีแล้ว

มากันต่อนะคะคู่ที่สามอันนี้ขวัญใจวัยรุ่น
คุณแบงค์ทิตินะคะกับคุณบีแฟนสาวนอกวงการนะคะที่หวานชำปีกว่าค่ะ
เปิดมาปีใหม่แบงค์ก็เปิดใจเลยว่าผมหมดรักแล้ว
แล้วก็ข่าวลือว่าตอนนี้แบงค์กำลังคว้าเน็ตไอดอลคนดังพิมถาไง
มาดามอกนะคะเป็นแฟนคนล่าสุดไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
มาที่คู่ที่สี่นะคะนี่เป็นคู่จิ้นคุณแบงค์นะคะแพรวานะคะ
ก็เปิดใจเหมือนกันว่าเลิกกับแฟนหนุ่มคนนี้ค่ะคุณปี๊บสิริสันนั่นเองนะคะ
เรามีเสียงสัมภาษณ์ด้วยไปฟังเธอยืนยันกันเลยดีกว่าค่ะ
เรา hurt ไหมจริงๆแล้ว มีเสียใจ ก็มีมีบ้างช่วงแรกค่ะช่วงแรกใช่
แต่ตอนนี้โอเคแล้วโอเคแล้วค่ะช่วงนี้หนูแบบติดเพื่อนมากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนใช้ชีวิตกับเพื่อนเยอะมากๆ
คือยังไม่รีบร้อน ใช่ไม่รีบร้อนค่ะ